ทุ่มใส่พยาวจังหวัดเดียวครับแล้วแป๊บเดียวครับ
น้ำท่วมเนี่ยสามสิบเซนติเมตรฮะตื่นเต้นตรงไหนอะ
ตื่นเต้นเพราะว่าน้ำท่วมโรงเรียนอนุบาล ยับ เยินเลย โอ้ ย เด็กเด็กตัว เล็กตัว น้อย
แล้วน้องเนี่ยสามสิบเซนมันจะครึ่งแข้ง
จะเข้าเอวน้อง ใช่จะบอกว่าสามสิบเซนเนี่ย
ต้องเทียบกับใครก่อนถ้าเกิดเทียบกับผู้ใหญ่
มันก็ปกติแต่ถ้าเกิดว่าเทียบกับน้องเนี่ยโอ้โหเรื่องใหญ่
เพราะฉะนั้นคุณครูบอกพวกเราพวกเราคือใคร
พวกเราทุกคน พากันอพยพหนีน้ำกันหน่อย ค่ะ

ฟังเสียงบรรยากาศหน่อยพาเด็กหนีน้ำ

เดินลุยน้ำอย่างนี้แต่จริงแล้วคุณครูบอกต้องรีบไปแล้วฮะ

จากไหนไม่รู้น้ำก็รั่วใส่โรงเรียนเหมือนกัน
เหตุเกิดเมื่อวานนี้ช่วงบ่ายประมาณสักบ่ายสองโมงครึ่ง
และเด็กกลุ่มนี้ตอนแรกเนี่ยนี่อนุบาล
อนุบาลกลางวันทำอะไรนะนอนไงเด็กนอนอยู่คุณครูต้องไปกระชากวิญญาณขึ้นมา

เพราะว่าพี่ที่เป็นป๑ป๒โตกว่านี้เขาหนีไปก่อนแล้ว
เด็กยังนอนอยู่ที่เตียงเลยคุณครูก็พากันไป
แต่จะไปแบบฮือไม่ได้ต้องมีระเบียบในการหนีน้ำ
หนีน้ำยังต้องมีระเบียบเลยเหรอเดี๋ยวมันจะแย่งกัน
นี่ตามกฎความปลอดภัยเข้าแถวกันไปลูก
ค่อยไปจูงมือกันไปและสุดท้ายไปอยู่ในที่สูงนะฮะ
มีความปลอดภัยกับเหตุการณ์ครั้งนี้
นาทีน้ำท่วมสามสิบเซนติเมตร
หากอยู่ในห้องต่อไปอาจจะเกิดอันตราย
อาจจะไม่ท่วมมิดคองูเฮี้ยวเขี้ยวขอ อันนี้น่ากลั่ ว ใช

แต่นี่ไม่ใช่เกี่ยวกับสถานการณ์น้ำท่วมน้ำเหนือนะ
เป็นน้ำฝนล้วนจริงแล้วเมื่อวานนี้ไม่รู้อะไร
จังหวัดพยาวฝนหาใหญ่เหลือเกินฮะ
นี่คือเหตุการณ์ล่าสุดจังหวัดพยาวนะครับ ครับ